คุณผู้ชมคะคนตกใจกันทั้งชายหาดเลยค่ะ
เพราะว่าเล่นน้ำกันอยู่ดีดีมีศพลอยมาอ้าว
เนี่ยค่ะที่หาดละมัยเกาะสมุยสุราธานีนะคะ
แล้วสภาพศพเนี่ยนะโอ้โหคุณผู้ชมเดี๋ยวบรรยายให้ฟังนะ

ศพลอยมาอยู่ริมหาดสภาพศพนะหัวหายไป อ่า
ไม่มีหัว ขาทั้งสองข้างก็ไม่มี ตั้งแต่หัวเข่าลงไปเนี่ยเปื่อยจนมีกระดูกโผล่
แต่ยังมีเศษเนื้อติดอยู่บ้างโอ้โหตกใจนะเห็นสภาพศพแบบนี้นะคะ
แล้วคนกำลังเล่นน้ำแถวนั้น ถูกเนี่ยคนตกใจดูสิคะ
แล้วสภาพศพคือใส่กางเกงกีฬาขาสั้นสีน้ำเงินมีแถบข้างสีแดง
ทางแพทย์โรงพยาบาลเกาะสมุยบอกว่าศพนี้น่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบห้าวันนะคะ
แต่ยังไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติหรือเป็นใครอะนะ
เราให้คุณจิรายุทธ์บุญชูนักข่าวของเราไปที่หาดละไมเกาะสมุยจุดที่เจอศพนะคะ
นักท่องเที่ยวเขาก็เล่นน้ำตามปกติเหมือนเดิมเพราะว่าพบศพตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวาน
วันนี้เขาก็เนี่ยเล่นน้ำกันเหมือนเดิม
ทีมข่าวไปคุยกับคนที่พบศพคนแรกค่ะในแก้วตบปุระ เขาบอกว่าเมื่อวานช่วงสี่โมงเย็น
เห็นว่ามีอะไรก็ไม่รู้ค่ะสีขาวลอยอยู่ห่างจากชายหาดไปแค่ร้อยเมตรนะคะ
ก็คุยกันกับเพื่อนว่าเอ๊ะขยะลอยมาเหรอหรือว่าห่วงยางลอยมากันแน่
เขาไม่แน่ใจเลยขับเจสสกีไปดูโอ้โหพอไปถึงเท่านั้นแหละตกใจมาก
สิ่งที่คิดว่าเป็นห่วงยางคือร่างคนไม่มีหัว ไม่มีแขนไม่มีขา
ก็รีบนำเข้าฝั่งแล้วแจ้งตำรวจนะคะ
ในแก้วบอกว่าไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลยค่ะ
จนถึงตอนนี้ภาพมันยังโอ้โหติดตาอยู่เลยนะคะ
คะ ตกใจหมด
น่ากลัวไหม น่ากลัว

หมดเลย

แล้วก็มีเสื้ออยู่นะคะแต่ยังบอกไม่ได้นะคะว่าเป็นคนไทย
หรือชาวต่างชาติเพราะว่าเปื่อยมากจนดูอะไรไม่
ออกจริงเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสิบวันแน่นอน
ส่วนของหัวมือขาที่หายไปอาจจะถูกสัตว์น้ำกัดแทะออกไปก็เป็นไปได้
ตามลำตัวก็ดูไม่ออกค่ะว่าถูกทำร้ายก่อนจะเสียชีวิตหรือเปล่า
แล้วก็ดูไม่ออกด้วยว่าเอ๊ะมีแผล
ตรงไหนไหมนะคะเพราะว่าเปื่อย

ถานว่าน่าจะเป็นพวกสัตว์ทางทะเลแทะมากกว่า
เพราะว่าแขนเขาก็หลุดหายไปข้างหนึ่ง

บางส่วนที่แทะมาเนี่ยบางส่วนยังแค่ไป

โดยทั่วไปเนี่ย อ่า
การที่เราพบ ผู้เสียชีวิตในลักษณะ

เพราะมันยังมีอะไรที่เราหาได้

ผู้ประกอบการเจ็ตสกีที่หาดละมัย
จุดที่พบศพเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่า
ไม่ได้ส่งผลกระทบกับการท่องเที่ยวอะไร

นักท่องเที่ยวตกใจ พอนำศพขึ้นมา
จ้าหน้าที่นำศพไปชนะสูตรนักท่องเที่ยวลง

ทันทีเลยค่ะคือเขาก็ไม่ได้ตกใจ
แต่ว่าถามว่าเคยเจออะไรแบบนี้ไหมคนแถวนั้นบอกว่าครั้งแรกเลยนะคะ
ที่ผ่านมาสิ่งที่โอ้โหน่ากลัวมากแล้วก็คือคนจมน้ำ
นี่เป็นครั้งแรกจริงที่เจอศพลอยมาแบบนี้
พันธุ์ตำรวจเอกยุทธนาสิริสมบัติผู้กำกับสพบผุดบอกว่า
ในช่วงสิบห้าวันที่ผ่านมายังไม่ได้รับแจ้งเรื่องคนหายเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่านักท่องเที่ยวต่างชาติ
ตอนนี้ร่างของผู้เสียชีวิตไปผ่าชนะสูตรที่โรงพยาบาลเกาะสมุย
ตอนนี้ก็เลยยังไม่มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมว่าศพนี้เป็นใครกันแน่